หน่อยฮะคือโควิดระบาดก็ทำให้อาจจะขายลอตเตอรี่ได้ลำบากเหมือนกันนะครับ
ทำให้ผู้ค้าลอตเตอรี่มาเข้าแถวรับหวยกล่อง หวยกล่องคืออะไร
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันว่าหวยกล่องเนี่ยคืออะไรเราก็เพิ่งเคยได้ยินนะ
หมายถึงประชาชนทั่วไปเนี่ยเพิ่งเคยได้ยินคำว่าหวยกล่อง
แต่หวยกล่องนั้นคืออะไรกันแน่นะฮะบรรยากาศเช้านี้ที่ไปรษณีย์ อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ
มีผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลได้โคต้าหวยกล่อง
แล้วก็ไปรอรับ มีการจัดระเบียบให้เข้าแถว
เว้นระยะสองเมตรตรวจวัดอุณหภูมิฉีดแอลกอฮอล์
เพื่อป้องกันการประบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ โดยผู้ค้าลอตเตอรี่ที่ได้โควต้าหวยกล่องก็เข้าแถวรับ
ส่วนผู้ค้าลอตเตอรี่ที่ไม่มีโคต้าก็มารอรับซื้อต่อในราคา เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบสี่ บาท
ซึ่งในสองงวดที่ผ่านมาผู้ค้าลอตเตอรี่เนี่ยขายไม่หมดทำให้บางรายต้องขาดทุนหรือว่าเสมอตัวนะฮะ
งวดนี้ก็เลยไม่กล้าเสี่ยงที่จะไปขายเนื่องจากการประบาดของโควิดสิบเก้า
หากออกไปขายต่างจังหวัดเขาบอกว่าอาจจะต้องถูกกักตัวก็เลยเทขายหวยกล่อง สองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ในราคา เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบสี่ บาท
เดี๋ยวจะงงไปกันใหญ่อะไรหวยกล่องนะฮะให้คุณอริยาอ่านต่อก่อนแล้วเดี๋ยวผมหาข้อมูลให้นะครับ
ค่ะ ก็เนี่ยอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชม เมื่อกี้คุณสืบสกุลบอกว่าเขาเทราคาขายหวยกล่องใช่ไหม สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยราคา เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบสี่ บาท ครับ
ต้นทุนเนี่ยมันอยู่ที่ เจ็ดสิบจุดสี่ศูนย์ คือ เจ็ดสิบ บาทกับอีก สี่สิบ สตางค์ครับ
มันไม่เหมือนงวดก่อนๆที่ผ่านมา เพราะว่างวดก่อนๆเนี่ยนะเขาขายหวยกล่องได้เนี่ยในราคา แปดสิบสองถึงเก้าสิบ บาท
เห็นไหมมันต่างกันอยู่ ทีนี้คนที่ไม่มีโควต้าเนี่ยนะคะ มายืนรอซื้อหวยกล่อง ในราคากล่องละ เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบสี่ บาท
บอกว่างวดนี้เป็นงวดที่สองแล้วนะราคาต่ำสุดในรอบสองปีที่มีการเทขาย
แล้วผู้ค้ารายย่อยที่ไม่มีโคต้าก็ต้องเสี่ยงซื้อแล้วก็ต้องขยันเดินขาย
พอจะขายหมดได้บ้างแล้วก็พอมีกำไรมาเลี้ยงครอบครัวนะคะ
ส่วนที่ตลาดค้าส่งลอตเตอรี่ที่บ้านนาหลักที่อำเภอวังสะพุงเนี่ย
เขาประกาศงดขายลอตเตอรี่มาแล้วสองงวดอันนี้ที่ประกาศงดเพราะอะไร
เพราะว่าป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดค่ะเพราะว่ามีผู้ค้าลอตเตอรี่ที่เลยเนี่ย
ขายลอตเตอรี่ต่างจังหวัดทีนี้พอเดินทางไปคุณผู้ชม
พอคนมีการเคลื่อนตัวมีการเคลื่อนไหวเยอะแล้วแน่นอนค่ะ
มันก็เป็นความเสี่ยงพอไปขายลอตเตอรี่ที่ต่างจังหวัด
กลับมาปั๊บเป็นไงอะติดโควิดติดเป็นจำนวนมากในแต่ละวันนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้คณะกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เขามีการจัดลอตเตอรี่หรือว่าหวยกล่องใหม่จากเดิมน่ะ
กล่องละห้าเล่มหรือว่าห้าร้อยใบเป็นหวยคู่คือสองสองหนึ่ง
มาเป็นหวยกล่อง สองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เพื่อป้องกันคนที่ได้โคต้าหวยกล่อง
มาขายให้กับพวกยี่ปั๊วซาปั๊วแล้วก็ป้องกันยี่ปั๊วซาปั๊วเนี่ย
มาจับคู่แล้วก็ขายเป็นหวยชุดใหญ่ในราคาแพงด้วยนะคะ
ก็หวยกล่องเขาบอกว่าเป็นหวยเล่มนะฮะเดี๋ยวขอหาข้อมูลให้อีกนิดนึงนะครับ
ว่าคือหวยเล่มอะไรเป็นยังไงได้รับโคต้าอะไรกันยังไงนะฮะ
ผมติดค้างก่อนแล้วกันนะข่าวนี้นะครับเรื่องของหวยกล่องนะฮะ
กำลังหาข้อมูลกันอยู่นะครับเรามาดู